รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับหนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ พี่หนุ่มแขกรับเชิญของเราในวันนี้ฮะเป็นอาชีพที่ยากนะฮะที่เขาจะกล้าออกมาเล่าประสบ
การของเขาสิ่งที่เขาเจอในชีวิตของเขา

ถูกต้องนะครับต้องบอกนะครับว่านี่เป็นอีกแง่มุมของสังคมนะครับ
แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะมองพวกเขาในแง่ลบก็ได้
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นอดีตหญิงขายบริการครับ
เขาจะมาเล่าเรื่องราวของเขาเกี่ยวกับสาวบริการกับคุณสัย
ครับผมสุดท้ายนะครับต้องแลกด้วยชีวิตเพราะว่าคุณสัยเนี่ยกลับมาทวงคำสัญญาครับ
ท่านผู้ชมฮะที่จริงแล้วเพจนี้อยู่ใน เฟซบุ๊ก ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้วล่ะเป็นเรื่องราว
ครับ อดีตคุณหนิงนะครับเคยเป็นขอโทษนะครับเป็นหญิงขายบริการแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเลิกแล้วคุณผู้ชมครับ
แล้วคุณหนิงเองก็ได้มาเขียนหนังสือบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองนั้นจนได้รับรางวัล
ถูก แต่เรื่องที่คุณหนิงเนี่ยนะครับจะมาเล่าในวันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวของหญิงขายบริการแต่พวกเธอนั้นไปพึ่งไสยศาสตร์ในการทำคุณไสยครับ
เราต้องเรียนท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนเลยว่าเราไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมเรื่องของการทำคุณไสยนะฮะ
หรือส่งเสริมอาชีพขายบริการแต่อย่างไรเลยแต่วันนี้คุณหนิงจะมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
แต่พอเข้าไปจริงแล้วมันกลายเป็นตู้กระจกอะไรอย่างนี้เป็นผู้หญิงนั่งตู้อะไรอย่างนี้ค่ะ

หลังจากทำใจได้ละหลายวันแล้วโอเคมานั่งตู้
ก็เห็นคนเนี่ยมีผู้หญิงมีเป็นร้อยนะคะ
มีแขกมาเลือกเลือกเลือกเลือกไป
แต่หนิงเนี่ยไม่ค่อยได้งานกับเขาอะค่ะ

แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ไม่ค่อยได้งาน
คือหลายคนไม่ค่อยได้งานแต่หนิงก็แปลกใจว่า
ทำไมไอ้คนที่มันไม่สวยอะ

แต่ทำไมคนหน้าตาดีเขาไม่ค่อยได้งาน
แต่นี่ก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อเขามีการไปลงของกัน
แบบว่าคนนู้นทำของนี่คนนี้

แต่ว่าคนที่เขาแบบพูดง่ายว่า
เจนอยู่ในวงการนี้นานก็เลยต้องเล่นของละ
เพราะว่าอยู่นานไปนานไปอายุมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ก็ไปลงของกันมาแล้วแต่ว่าจะลงของอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้หนิงก็ไม่ค่อยได้งานอยู่
เป็นเดือนนะคะหมายความว่านานได้ทีนานได้ที
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อพี่เล็กพี่เล็กก็ไม่ค่อยได้งาน

หนิงก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราทำที่นี่สงสัยเราไม่โฉลกกับที่ตรงนี้มั้ง

ไม่เคยทำค่ะแต่แต่รู้ว่าในนี้มีคนทำกันอยู่
แต่นิงก็ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ไม่ค่อยชอบทำของแบบนี้ตอนนั้น

ก็เสร็จแล้วพี่เล็กเนี่ยก็เลยชวนไปทำอีกที่หนึ่งอีกบานหนึ่งนะคะ

ทีนี้วันหนึ่งพี่เล็กก็เลยมาปรึกษากับหนิง
บอกว่าเฮ้ยหนิงเดี๋ยวเราไปทำของไหมพี่มีหมอดีนะ

คือไปทำของมันก็ต้องใช้เงินใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พี่เล็กเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะต้องไปกู้เงินละ

ทีนี้พี่เล็กก็เลยหายไปเป็นอาทิตย์นะคะ

ทีนี้พอนางมาวันนั้นนางมาก็ได้งานเลย
พอแกได้งานปุ๊บคนก็ฮือกันว่าเฮ้ยไปทำ
ไปทำอะไรมาไปทำของกันมาเหรอ

ปกติพี่เล็กเนี่ยจะชอบนุ่งกระโปรงสั้น
กระโปรงยีนใส่รองเท้าผ้าใบมาทำงานทุกวันเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้พอเขาได้งานมีเงินปุ๊บ
เขาก็เปลี่ยนการแต่งตัวใหม่หมดเลย
ผ่านไปเรื่อยนี้ได้งานทุกวันทุกวัน
เสร็จแล้วหนิงก็เลยบอกเฮ้ยพี่เล็กไปลงของมาใช่ไหม
เขาบอกเออใช่ถามเลยถามเลย คือถามเขาเลยตรง
เขาก็บอกว่าเขามีของดีเขาไปได้ เขาไปได้ของมาอืม

เขาบอกเนี่ย เขาไปลงหมอมาทำของทำอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็จะให้หนิงเขายืมเงิน
เพราะพี่เล็กเนี่ยเขาไปกู้เงินมาเลยนะ

ก็มีเพื่อนอีกคนชื่อกุ้งสนิทกันเราสามคน
ก็เลยชวนพี่กุ้งให้พี่กุ้งเราไปทำของบ้างไหม

นิงก็เลยถามว่าเออเอาเอายังไง

แต่ลงของเนี่ยมันจะต้องไปนอนบ้านหมอสามวันนะ

เขาบอกก็ให้เราเนี่ยนอนแก้ผ้า

แล้วหมอเนี่ยคนที่เขาลงของ

จะทำตอนกลางคืนต้องไปนอนสามคืน

แล้วหนิงก็ไม่ได้ถามอะไรเขาอีกต่อไปเลย

เขาหายไปประมาณสัก สองเดือนกว่า

ถ้าถ้าเขาทำให้เขาได้บ้าน
ได้ได้มีบ้านมีเงินในบัญชี
เขาบอกเขาอยากมีเงินในบัญชีเป็นล้านอะไรอย่างนี้

เขาก็จะเลิกวงการนี้

เขาผ่านไปประมาณสักสองสามเดือนเนี่ย

มันอยู่ตรงข้ามกับบาร์ที่เราทำงาน

แต่หนิงไม่ไปหาเขาเพราะว่าเขาติดผู้ชาย

ผู้ชายคนนี้เป็นยามในโรงแรมแห่งหนึ่ง

ถึงกับขั้นซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้

ใช่จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะ

มาตามคือเหมือนกับว่า
คนที่รู้จักกับพี่เล็กในระแวกนั้น

คือได้ยินเขาลือกันว่าพี่เล็กป่วยไม่สบาย

เพราะว่าพี่เล็กไม่ค่อยได้มาทำงานแล้วค่ะ

นานก็จะออกมานั่งเจอสังสรรค์กับเพื่อน

คือแบบไม่ชอบแกเพราะว่าเวลามีเงินแล้วไปเลี้ยงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย

ไปนี่ยังไม่รู้ว่าบ้านแกอยู่หลังไหนเลยนะคะ
จนกระทั่งไปเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังเช็ดมอเตอร์ไซค์อยู่

พอเขาบอกเสร็จเขาก็ขับมอไซค์ออกไปเลย

ก็เลยบอกกับพี่กุ้งสงสัยนี่ผัวพี่เล็กแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย

บังเอิญหนิงไปยืนหน้ารั้วเสร็จหนิงเห็น
ความที่แบบเราตกใจแล้วบอกเฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยพี่โอแบบคือบอก
กับเพื่อนเพื่อนที่มาพี่กุ้งอะตกใจ

เข้ามาก็เลยรู้ว่าเขาบอก

เป็นแม่ของ พี่เล็กเป็นคนออกมา รับเราค่ะ อ๋ อ

ไอ้ตัวเงินตัวทองเนี่ยมันก็คลานไปหลังบ้านค่ะ

ก็ไปเห็นพี่เล็กนอนอยู่ใต้บันได

พี่เล็กแบบว่าดูว่าแกเป็นอะไรป่วยอย่างเงี้ย

ลักษณะของพี่เล็กที่เขานอนอยู่ใต้บันไดเนี่ย

เราก็แปลกใจเราก็เดินเข้าไปใกล้

แต่ก็ใช้สายตามองเหลือบมองอย่างเงี้ยแล้วแกก็บอกไม่สนใจหนิง

เสร็จแล้วนะหนิงก็ร้องไห้แบบสงสารเห็นสภาพแล้วสงสาร

ว่าคร่าวนะคะว่าเนี่ยมาถึงบ้านเนี่ยเล็กเนี่ย
นอนเลอะเทอะอยู่ข้างบนบ้านคือเละเทะไปหมดเลย
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ไม่ทำอะไรให้เลย เออ
ผัวเนี่ยค่ะเป็นคนโทร ผัวเนี่ยโทรศัพท์ไปเรียกพ่อกับแม่ให้มาดูแลพี่เล็ก
บอกมาด่วนเลยพ่อแม่ก็นั่งรถทัวร์มาบอกว่าป่วยหนักมากค่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อก็เล่าให้ฟังมาเนี่ยมาถึงก็ต้องมาเช็ดอึเช็ด
เยอะที่นอนต้องทิ้งไปหมดเลยค่ะ กระจัดกระจาย
หนูไปต้องไปหาพระนะพระองค์นี้เก่งมากเลย
เป็นพระที่สามารถเล่นของอะไรอย่างเงี้ย มีของมีอาจารย์ นั่นแสดงว่าหลาย ๆ คนเขามองแล้วว่าอ๋อ
ไปกันที่วัดแล้วก็ไปเจอหลวงพี่องค์นี้ยังหนุ่มอยู่นะฮะ
สงสัยว่าเพื่อนจะโดนของนะให้หลวงพี่ไปดูได้ไหม
พี่ก็ไปหลวงพี่ก็นั่งสองแถวตามมาก็พามาในวันนั้นเลย
พอมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยหลวงพี่เข้ามาในบ้านก็ไม่นั่ง
ยืนแบบเดินเข้ามาปุ๊บก็มายืนคุย
พี่เล็กเนี่ยก็เลยแบบพอเห็นพระปุ๊บสนทนากันทันทีเลยค่ะ

หนิงก็เล่าอาการให้หลวงพ่อฟังทั้งหมดพร้อมกับแม่เขาก็มีพ่อมีแม่แล้วก็พ่อแม่พี่เล่นเขามีหนิงแล้วก็พี่กุ้งไปด้วยกันสี่ คน อืมอืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็อุ้มพี่เล็กนะคะลงไปปูเสื่อนอนอะอยู่ในกุฏิหลวงพ่อบอกว่าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็เล่าอาการให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อบอกเอางี้ไปซื้อไข่มาก็คือให้หนิงอะ ไปซื้อไข่ไก่ไก่มา สาม ฟอง หนิงเป็นคน เดินไปซื้อไข่ที่ นั่นมา หนิงก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็มาให้หลวงพ่อหลวงพ่อบอกอืม อืมอืมอืมอืมเออ
เดี๋ยวจะทำพิธีต้องทำก่อนพระอาทิตย์ตกดินก่อนหก โมงเย็นก็รีบทำหลวงพ่อก็เลยให้เณรเนี่ยค่ะไปเอากลวยมากลวยซึ่งทำด้วยใบตองอะค่ะ เอามา สามบอกไป สั่งเด็กไอ้สั่งเณรว่าไปเอากลวยมาสามอันอะเด็กก็ไป ไปทำกลวยมาให้เสร็จนี่ก็นั่งดูหลวงพ่อก็เลย หลวงพ่อก็เลยเอาขันน้ำมนต์อันใหญ่ๆค่ะแล้วก็เอาเทียนไปอืม อ่า อ่าอ่าบนไปตอง เออเออ หยดหยดหยดแล้วก็ ท่องนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ ตอนแรกหลวงพ่อก็สื่อสารกับพี่เล็กก่อนนะคะพูดภาษาเขมรกัน เขาจะไม่คุยกับใครเลยพี่เล็กเขาจะคุยกับพระเท่านั้นพ่อ แม่พี่น้อง อืมอืมอืมอืม เออเออ ครับ
ไม่คุยด้วยนะคะเพื่อนฝูงไปถามอะไรไม่ตอบแต่แปลกนะคือเขาจะคุยกับสองคนแต่คุยภาษาเขมรด้วยหลวงพ่อก็เลยบอกว่า เออเนี่ย เดี๋ยวหลวงพ่อจะทำเอาของออกให้นะเขามีของอยู่ในตัวแล้วก็ในร่างเนี่ยไปสินยิงสัญญาอะไรกับเขาไว้เนี่ยเขาเขามาเอามาเอาเงินนะ

รู้ละว่าหลวงพ่อแปลให้ฟังนะคะว่า ร่าง หมอหมอที่ทำมาเขาบอกว่าถามพี่เล็กว่าอยากจะได้อะไรในการมา ลงของพี่เล็ก บอกว่าอยากได้บ้านอยากได้เงินในบัญชีสักล้านหนึ่งอะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกโอเคเขาจะให้บ้านให้เงินนะแต่เงินในบัญชีหนึ่งล้านนะขอครึ่งหนึ่งได้ไหมอืมอืมอืม

เยอะแต่ว่าพี่เล็กอยากได้เงินล้านแต่หมอก็เลยบอกว่าถ้าได้ล้านเนี่ยเขาขอครึ่งหนึ่งเงินในบัญชีของ

ได้แล้วทีนี้พี่เล็กก็ไม่ไปให้เขาก็คือตัวเองคงจะได้มาแล้วล่ะไม่งั้นคงไม่ ซื้อบ้าน ซื้ออะไรอะไปเลี้ยงยามไง
แล้วหลวงพ่อก็เลยบอกว่า อะโอเคหลวงพ่อจะทำพิธีละก็ทำเสร็จนี้ก็เห็นหลวงพ่อเนี่ยค่ะเอาไข่เนี่ยนะไปวนวนวนแถวหน้าผากแล้วก็เตาะมาในในในกระทงอะค่ะ มันก็จะมีเส้นผมออกมา เออ
เฮ้ยเราเห็นแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะมันมีเส้นผมออกมาเต็มเลยนะคะเป็น กระจุกอะค่ะ และใบที่สองหลวงพ่อก็ไปท่องวนวนวนวนที่หัวเข่าเตาะมามันก็ทีนี้เป็นเป็นเหมือนกลิ่นเน่าๆอะเป็นน้ำเหลืองน้ำอะไรเงี้ยเน่า คือหนิงไม่เคยลืมวันนั้นว่าหนิงอะยกเสื้อขึ้นมาปิดอย่างเงี้ยแบบ มันเหม็นมากมันเหม็น อืมอืม ปิดเลย

หนึ่งคิดว่าหลวงพ่อเล่นก้นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยพาเล่นก้นมาเฮ้ยแต่ไข่กูไปซื้อมานี่ว่ะคือเราเป็นคนไปซื้อมันจะเล่นก้นได้ไงเสร็จแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็เลยบอกว่าร่างเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะข้างในเนี่ยไม่มีตับไตไส้พุงแล้วนะตายแล้วใช่เขาบอกที่เห็นเนี่ยมีแต่ร่างนะคือแบบว่าคนที่ทำหมอเนี่ยเขาส่งผีส

มันโรงพยาบาลเอกชนแถวนั้น แล้วเสร็จแล้วหนิงก็บอกเฮ้ยพี่หนิงอยากรู้ว่าว่ามันจะมีตับไตไส้พุงเนี่ยหนิงไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเป็นเป็นไปได้ไงพี่เล็กจะตายอีกสามสี่วันนี้จะตายแล้วเหรออะไรเงี้ยขอแวะหน่อยละกันก็เลยบอกกับพ่อแม่เขาว่าขอไปเอ็กซเรย์หน่อยละกันหนิง ก็ไปบอกไปเล่าเรื่องคร่าวๆให้หมอฟังว่า พระบอกว่าไอืม เออม่มีข้างในไม่มี
ตับไตไส้พุงแต่หนูไม่เชื่อหนูขอเอ็กซเรย์หน่อยได้ไหมหนิงเป็นคนไปเจรจากับหมอเองนะคะ หมอโอเคโอเคก็ไปเอ็กซเรย์ให้หมอบอกอะ ก็โอเคนี่ปกติดีไม่มีอะไรหนิงบอกเออมันจะเป็นไปได้ไงหนิงรอวันเลยดูว่าพี่เล็กจะตายจริงป่ะตายจริงๆ วันที่สี่เนี่ย ฮะ แม่ของเขาเนี่ย
เดี๋ยวนะไปเอาย้อนกลับมาก่อนนะสรุปไปดูไปเอ็กซเรย์เนี่ยตับไตไส้พุงมีตกลงมีไหม
ใช่เห็นหมดทุกอย่างค่ะแล้วแต่สภาพพี่เล็กก็ยังอย่างคือทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดไม่
ไม่หลับไม่นอนอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย วันที่สี่ ผ่านไปสี่วัน
คือพวกเรางานเข้าบ่ายสามโมงใช่ไหมคะ
จะทำศพที่วัดชัยมงคลบอกว่าถ้าใครว่างก็ไปงานศพเล็กหน่อยนะอะไรเงี้ย โหตกใจหนิงไป ช็อกไหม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
ทีนี้วันนั้นมันจะต้องมีศพตอนห้าโมงเย็นนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเผาก่อนเพราะว่าห้าโมงเดี๋ยวเขาจะขึ้นใช่ไหมคะ อืม
อะหลวงพี่ก็ทำพิธีนู่นนี่นั่นเสร็จ
หนิงก็ไปนั่งวันนั้นมีคนไปไม่ถึงสิบคนหกเจ็ดคนแถวบ้านไป

เผาก็เอาพี่เล้งขึ้นเมนเผา

ตอนห้าโมงศพเขาต้องรอเผานะต้อง ใช้เมน เอาไฟ ช็อตคืออะไร
เอาไฟช็อตให้มันไหม้ให้มันแบบว่า

คือมันเผาไม่ไหม้ใช่ไหมคะเขาก็ต้องใช้ใช้ไฟช็อต
ให้มันไหม้อะเพื่อจะได้เก็บกระดูกค่ะ
ก็พ่อแม่เขาก็เลยอนุญาตให้เอาไฟช็อต
พอเอาไฟช็อตเสร็จแล้วเนี่ยสับปะเหร่อก็ไปเก็บกระดูกมา
ใส่ผ้าขาวมาเลยเราเราต้องรอเผาให้เสร็จ
เพื่อที่ว่ารอเอากระดูกกลับบ้านไงคะวันนั้นน่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยสับปะเลอก็ไปเจอตะปูมันโผล่มาที่ที่กระดูกอะค่ะ
สับปะเหลือก็เลยมาบอกว่าคือเราก็ยืนคุยกันอย่างเงี้ย
บอกเนี่ยศพศพเนี่ยโดนของมาใช่ไหมสับปะเหลอถามเลยสับปะเหลอรู้เลย
แล้วบอกว่าใช่ไปโดนของมาบอกเนี่ยดูก็รู้เลย
แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วพี่รู้ได้ไงบอกรู้เนี่ยดูก็รู้แล้ว
ของว่าศพโดนของมามันต้องมีตะปูโผล่มาไงคะ
ก็เลยวันนั้นก็เลยเอาศพเอากระดูกพี่เล็กพ่อแม่เขาไปทำพิธีลอยอังคาร

คือท้ายที่สุดเนี่ยคุณเชื่อพี่เล็กเสียชีวิตเพราะคุณสัยใช่ไหม

นี่คือระยะเวลาแค่สามสี่เดือนเองนะคะ

คือตอนแรกก็อยากจะไปทำนะ
อยากไปทำแต่ว่ามันมาสะดุดตรงที่ไอ้วิธีทำเนี่ย

อยากได้ตังค์อยากได้ตังค์เงินล้านอยากได้อยู่

แต่ว่าหนิงรับไม่ได้จริงๆกับการที่ต้องไปทำเข้าพิธีแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ถ้าย้อนกลับไปสมัยคุณเป็นเด็ก เจ็ดแปด ขวบเนี่ย
คุณก็เคยเห็นเรื่องราวของคุณสัยมาแล้ว

คือตอนนี้หนิงเขียนหนังสืออยู่เยอะใช่ไหมคะ
แล้วหนิงก็ได้ยินคนในโซเชียล
พูดเรื่องคุณสัยเรื่องลงของเราจะบอกว่าเราไม่เชื่อ

ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องของนี้แล้วไอ้สมัยที่เราเจอเด็กที่เราเจอมันคืออะไรวะ
ก็ตอนนั้นหนิงมีญาติผู้ใหญ่นะคะ
เขาจะไปขอสะพ้ายที่จังหวัดสุรินทร์ที่

มันเป็นบ้านที่แบบชนบทมาก

แล้วก็มันเมื่อสมัยก่อนนะมันไม่มีอะไรเลย
นางเนี่ยแกก็พาหนิงเนี่ยไปเดินเล่น

กี่โมงแล้วมันโพเพเขาก็บอกว่า เฮ้ยเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเลยเดี๋ยวเออ ไม่ไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เข้าบ้านเนี่ยก็แปลกใจว่ามันคือ อะไรไม่ดีคือเราอยากอยากจะเดินเล่นอยู่อะอืม
พี่ก็บอกให้เข้าบ้านพอเข้ามาเนี่ยหนิงก็ถามว่าทำไมต้องรีบเข้าบ้าน
เขาก็เลยบอกว่า ตอนโพเพเนี่ยมันจะมีคนปล่อยของกัน

ไม่รู้ว่ามันคืออะไรสมัยเด็กเรายังไม่เข้าใจไง
บอกว่าคนเขาเล่นของเล่นอะไรอย่างนี้ปล่อย
เราก็เฮ้ยมันจริงเหรอเราก็เริ่มกลัวผีแล้ว
ความเข้าใจของหนิงคิดว่ามันคือผีปล่อยผีปล่อยอะไรใช่ไหมคะ
ก็เลยเข้ามาในบ้านพอหกโมงเย็นเนี่ยคือทุกบ้านจะปิดหมดเลย
ปิดประตูนอนกันไวมากนอนไม่นอนไม่รู้แต่ว่าปิดหน้าตูหน้าต่างละไม่

ทุกบ้านค่ะในระแวกใกล้เคียงกันจะรีบปิด
แล้ว พี่ พ่อแม่ของพี่นายเนี่ยค่ะเขาก็ปิดประตูเสร็จแล้วนะคะ
เขาเอาเทียนเนี่ยค่ะเทียนไปลนให้มันเป็นน้ำตาเทียนนะคะ
แล้วก็ไปปิดตามรูอะรูที่แบบมันมีช่องมีรูโหว่เนี่ย
เอาเทียนไปอุดอุดอุดไม่ให้รูมันมีรู
นิงถามว่าทำไมต้องอุดคือคือหนิงเข้าใจแล้วตอนนั้นว่า
เวลาเขาปล่อยของเนี่ยมันเล็ดลอดเข้ารูเข้าอะไรอย่างเงี้ย

น้ำตาเทียนอุดตามรูตามซอกต่างเนี่ยนะฮะ

เพื่อไม่ให้ของมันเข้ามาตาม ตามซอกตาม ใช่ค่ะ

เขาจะปล่อยของกันปล่อยของแล้วทีนี้ของมันจะมาตามช่องตามหลืบตามอะไรอย่างนี้ไงคะ

นี่ก็สาเหตุที่เราจะต้องไปที่ปู่กับย่าต้องไปแต่งงานผู้

คือเขาถูกผู้ชายในหมู่บ้านน่ะเขาเป็นคนที่สวยมากพี่คนนี้นะคะ ตอนนั้นแกอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้าว่าประมาณนี้เป็นเทพีผู้ชายในหมู่บ้านมาชอบ
พี่นาเขาไม่ชอบเขาก็เลยผู้ชายคนนี้ก็เลยทำ
เคยตามพ่อแม่ไปตลาดแล้วจู่ก็แก้ผ้าวิ่งในตลาดเนี่ย
อันนี้ฟังเขาเล่าเสร็จแล้ววันนั้นนะคะรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็เลยบอกว่า
เฮ้ยหนิงจะกลับบ้านแล้วหนิงยังเด็กกันนะอยากกลับบ้านปู่ย่าพากลับบ้านหน่อย
ก็บอกยังกลับไม่ได้พรุ่งนี้จะต้องทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ
พอผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จปุ๊บวันที่สามเนี่ยเราจะต้องกลับละ
เราก็กำลังช่วยพี่เขาเนี่ยพับผ้าเพื่อจะลงกระเป๋า
จู่พี่นาเนี่ยเขาก็อยู่ก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
พูดเหมือนเขมรอะ เออพูดพูดเอง อีกแล้ว
แล้วก็ลุกขึ้นถอดเสื้อถอดผ้ายกทรงเกงในถอดหมดเลย
แล้วก็วิ่งตัวขาวจั๊วแล้วก็วิ่งไปข้างนอกบ้านอะค่ะ
อันนี้ช่วงบ่ายนะคะวิ่งออกไปแดดร้อนเนี่ย
แล้วอาเราล่ะก็วิ่งตามเพื่อไปจับเขาเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่รู้ตัวแล้วทีนี้เราก็เลยรู้ว่า

โดนของแบบเนี้ยผู้ชายอะมันแกล้งทำของใส่เงี้ย
ผู้ชายคนนี้ทำของใส่พี่นาโดยเฉพาะเลยแบบ
เล่นโดยเฉพาะโดยตรงตรงตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้บ้าเพื่อจะได้ไม่ต้องมีใครมาชอบไม่มีใครมาขออะไรอย่างนี้ค่ะ

ผมก็จะทำให้คุณ บ้าบอไม่ต้องได้ใครเลย ก็ไม่ ต้องได้ใคร
ทีนี้วันนั้นเราก็เลยพารุ่งขึ้นอีกวันแล้วก็พาเธอเข้ากรุงเทพมาด้วยกันค่ะ
แล้วอ่าหนิงก็พาเขาไปรักษาหนิงก็ไปเห็นพิธีหลวงพ่อก็เอาน้ำมนต์ลาดลาดลาดลาดลาดลาดอะไรอย่างเงี้ย
อาบน้ำอาบน้ำมนต์นะคะ ปัจจุบันนี้แกก็หายเป็นปกติแล้วอืม
เขาก็มันก็สามสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ อืมคุณเชื่อไหมว่าเรื่องราวของคุณไสยนี่มีจริง
ไม่อยากเชื่อแต่ว่ามัน อะไรที่หนึ่งเห็นมันคืออะไรก็ต้องบอกว่ามันมันมี
คืออย่างนี้คุณหนุ่มหนิงกำลังคิดว่าสมัยก่อนคุณสัยแรงมากมีจริง
เพราะว่าคนในยุคก่อนยุคโบราณนิงเชื่อว่าเขามีวิชาอาคมเก่งกล้า
แล้วปัจจุบันนี้คนรุ่นนั้นตายไปใช่ไหมคะ
ของมันก็ต้องตายไปตามของ เสื่อมไป ไม่มีใครสืบทอด เสื่อมกันไป หายไป
เพราะฉะนั้นอย่าง เรื่องวันปล่อยของนี่คุณเชื่อไหม เว้น ถ้าเป็นอดีต
ถ้าถามตอนนี้น่าจะเชื่อว่า รู้ไหมคืออะไรวันปล่อยของ
ปล่อยคนที่เขาเล่นของเล่นอาคมอะไรอย่างนี้คะ
เขาปล่อยเพื่อที่ว่าถ้าไม่ปล่อยแล้วมันจะเข้าตัวเองป่ะ

คือวันปล่อยของในพุทธดำเขาจะปล่อยกันเนี่ยนะเป็นวันพระวันโกนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะว่าคนที่เล่นของมีวิชาอาคมเนี่ย
ตามโบราณโบราณเขาบอกว่าของเหล่านี้มันอยู่กับตัวมากเกินไป
เขาจะร้อนที่ใช้คำว่าร้อนวิชา
ร้อยวิชาถ้าเกิดเขาเก็บเอาไว้เนี่ยมันจะแตก
คือมันจะแตกซ่านในตัวแล้วของจะเข้าตัว

มันก็จะเป็นลมเพลลมพัดไปโดนใครบ้างก็ไม่รู้

หรืออีกมุมหนึ่งเขาก็จะพูดกันว่าอีกตำรา
บอกว่าอ๋อต้องปล่อยออกไปเพราะว่า
อย่างเช่นวันพระวันโกนเนี่ย
ของที่มีอยู่กับตัวอย่างพวกผีพวกวัฒนุพวกนี้

แล้วแต่ว่าอันนี้มุมมองมีสองแบบที่เขาว่ากัน

แล้วได้มีการกลับไปตามหาสีพึ่ง
แล้วก็ได้ที่ทางหมอผีเขาให้มาไหม

ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยมันหายไปเลย
ก็คือรู้ว่าพี่เขาตายแล้วก็ก็คือทำพิธี

ก็คือพ่อแม่เขาต้องจัดการต่อไป

เคยมีข่าวคราวหรือมีใครที่เจอวิญญาณพี่เขาบ้างไหม?

แต่คนที่ทำงานในตู้แบบพากันแบบเหมือนกลัว
ก็มีการพูดกันถึงเรื่องพี่เล็กว่าเนี่ย
ถ้าทำของแล้วทำทำของแล้วแบบว่า
รักษาสัญญาก็ไม่น่าจะมีอะไรอะไรแบบเนี้ย

ปัจจุบันนี้หนิงไม่ได้อยู่ในวงการนี้

แล้วหนิงก็ถามเขาเขาบอกว่าไงว่า
พี่หนูก็รู้นะวันบาปนะบาปแต่ก็ไปทำ

ทำให้เขารุ่มหลงงมงายมาอะไรอย่างนี้

คุณเห็นมากับตาทั้งหมดนะที่คุณเล่าเนี่ย
เรื่องนี้นะจริงๆอะไม่ได้เกี่ยวกับรายการนี้เลย
หนิงเขียนไว้ตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วในหนังสือ

เขียนไว้อยู่แล้วถึงมาตั้งเจ็ดปีที่แล้วค่ะ

ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเล่าไม่หมดเล่านิดหน่อย
วันหลังหนิงก็เลยมามาเล่าเรื่องแบบนี้ลงหน้าเพจ

เกี่ยวกับเรื่องคุณสัยเรื่องโรงของ

แต่ก็มีคนอื่นที่มาแชร์ประสบการณ์ของคุณ

ก็มีค่ะ เขาก็เล่าเล่าให้ฟังนะคะ

มีอันเป็นไปอะค่ะบางทีก็

เสียชีวิตอะไรแบบนี้มีอันเป็นไป

ขอโทษนะครับวันนี้ไหนคุณมาแล้ว
แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่เคยทำงานบริการมาก่อน
วันนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับในวงการแล้ว
ถูกไหมฮะแต่รุ่นน้องที่คุณบอกว่า
คุณยังคลุกคลีอยู่อยากจะเตือนอะไรกับเขาค่ะ

หรือไปเอาเงินเข้ามาด้วยวิธีที่ไม่โอเค

ในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองไม่ต้องไปหาหมอเจ้าเข้าทรงที่ไหนอะขอพรกับตัวเองอะได้แน่นอนเพราะทุกวันนี้หนิงก็ขอพรกับตัวเองหนิงก็โอเคนะคะ ดีค่ะหนิงทำให้หนิงรู้เลยว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นเพราะสมัยเนี้ยมันมีแต่พวกหลอกเงินกันถูกไหมคะ ชีวิตก็ดีขึ้น
อาจารย์นู่นอาจารย์นี้จริงเปล่าก็ไม่รู้แล้วมาหลอกตังค์อย่างเงี้ย
เราไปเชื่อเขาพอเราเชื่อเขามากมันก็เป็นการดึงดูดเช่นกัน
ดึงดูดให้สิ่งนั้นเข้ามาไม่ว่าคุณเชื่ออะไรสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นจงเชื่อ ตนเอง ไสยศาสตร์มีจริงไหมในวันนี้
มีอยู่ค่ะ หนิงคิดว่ายังมีอยู่แต่อาจจะน้อยลงไม่เหมือนสมัยก่อน ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่อืม ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่คนคนหนึ่งพี่หนิงเนี่ย
เคยอยู่ในมุมมืดที่สุดของสังคม ยอมออกมาเปิดเผยเรื่องราวเล่าให้เราฟังแบบนี้ ค่ะ
อย่างที่บอกครับว่าเรื่องมูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ว่าวันนี้เราไม่ได้สนับสนุนให้คุณทำนะฮะเราต้องการนำเสนอเนี่ยเพื่อเป็นอุทาหรณ์
เราต้องการเรียกได้ว่าเฮ้ยมันมีที่มา แล้วตอนจบ มันไม่ใช่จะดีเลย ใช่ค่ะมัน
ไม่ได้สวยหรู ครับวันนี้ขอบคุณพี่หนิงมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังในค่ำคืนนี้ ค่ะ
ครั้งหน้ามีเรื่องเด็ดๆเอามาให้เราอีกนะ นะ ได้ได้ได้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะโอเคครับ ขอบคุณครับ หนิงครับ
มูขั้นเทพของเราเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่
มาหมู่เสริมพลังชีวิตกันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ครูบาไม่ใช่แปลว่าแก่แล้วมีไม้เท้านะ
ไม่ใช่แปลว่าเท่าแล้วจะต้องใช้ไม้เท้า

เพื่อจะทำให้เรามีสติในการก้าวไปในทุกเรื่อง

ท่านเป็นมือทำงานนี่ต้องปิดที่มือท่านด้วย
ขอให้มือเราจงมีกำลังในการทำงาน
ขอให้มือของเราจงเป็นมือที่ทำงานสำเร็จดุจที่ท่านทำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
วันนี้มูขั้นเทพของเรา

ดินแดนแห่งอารยธรรมล้านนา
เพื่อพาคุณผู้ชมมามู
เสริมพลังชีวิตกันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
ซึ่งก่อนที่จะขึ้นเขาไปนั้น
จุดหมู่จุดแรกที่ห้ามพลาด

คืออนุสวรีครูบาเจ้าศรีวิชัย

ผมรักเลขานิเทศพาท่านมามูกันถึง

พฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันสี่

เจ้าแก้วนวรัฐเจ้าพระองค์สุดท้ายของเมืองเชียงใหม่

เพื่อสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ
ศักดิ์สิทธิ์ที่ผมจะพาไปมูในวันนี้ครับ
มีข่าวข่าวบารมีของ พระครูบาบุญชุ่มแห่งเมืองเชียงราย
ย้อนหลังเป็นอดีตก็มีบารมีของพระครูบาเจ้าศรีวิชัย
เป็นประถมแห่งมหามงคลแห่งศรัทธา
แม้วันนี้ท่านละสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว

เอาละครับไปสักการะกันเลยดีกว่านะครับ อะยังวุจติสิริวิชยะจนะ จะมหาเถโรอุตตมังสีลัง นระเทเวหิปูชิโตโสระโห ปัจจยา
ลาภาพวันตุเม อหังวันทามิสัพพทา อหังวันทามิศิรสา
อาหังวันทามิสัพพโสสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศ

ขอน้อมสักการะพระครูบาเจ้าศรีวิชัยวิชโย
ด้วยความเคารพขออนุโมทนาสการะ
ในบุญยราศีบุญบรมีอธิษฐาน
เมื่อกลับไปประกอบด้วยหน้าที่การงาน

ขอมงคลนี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย

ตั้งแต่บัตรนี้ไปตลอดกาลนานเธอ
ครูบาไม่ใช่แปลว่าแก่แล้วมีไม้เท้านะ

ทำให้เรามีสติไม่ประมาท
ไม่ใช่แปลว่าเท่าแล้วจะต้องใช้ไม้เท้า

เพื่อจะทำให้เรามีสติในการก้าวไปในทุกเรื่อง

สาธุขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้
ตั้งมั่นในศีลในธรรมในทานบารมี

จงมั่นคงไม่ล้มตั้งแต่บัตรนี้เถิน

ที่ท่านเคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้

แต่ด้วยคุณงามความดีของท่าน

จากเพศของคารวาส
ไปสู่เพศสมณะตั้งแต่สมเนร

ท่านไม่ได้บวชแล้วมีความสุขความสบาย

ซ่อมวัดต่างมากมายในล้านนา

คนเราจะมูหรือจะอะไรให้เป็นมงคล

และนี่คือมหามงคลที่ชาวล้านนาเคารพสัทธา
เป็นพระอริยเจ้า
เป็นพระสงฆ์ผู้ทรงศิลป์

ผมจะได้ไปทำงานแล้วมั่นคงสำเร็จ

ขอให้มือเราจงมีกำลังในการทำงาน
ขอให้มือของเราจงเป็นมือที่

แต่เพียงแต่ว่าคิดว่าปิดตรงไหนแล้วเป็นอะไร

ท่านเป็นพระที่มีหัวใจดีงาม

ขุดเป็นช่างทำทุกอย่าง

ก็มีความกล้าแกร่งอย่าย่อท้อเสร็จแล้ว นี่วัดศรีโสดา ตีนพระธาตุดอยสุเทพจากนี้จะขึ้นนะครับไปบน
พระธาตุดอยสุเทพตามมาเลยครับเดี๋ยวไปไหว้

เพราะนักศึกษาของมชทุกคน

แล้วก็สำเร็จเป็นบัณฑิต

ใครชีวิตรู้สึกตกต่ำเหลือเกินมาขึ้นดอยสุเทพ

ฟันธง

ถ้าย้อนหลังไปเมื่อสักสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ

คุณส้มโอเพ็ญพิสุทธิ์เนี่ยเป็นนางเอก
เล่าเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากมาที่นี่ครับ
คือในภาพยนตร์เรื่องเพื่อนในเวลานั้นเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย

จากธนาคารเดินทางมาที่นี่
แล้วเพ็ญพิสุทธิ์ก็เป็นนักเรียนก็ขอติดรถมาด้วย
เต๋อเรวัตเนี่ยเป็นคนชอบเรื่องพระเครื่อง

มันทำให้เต๋อเรวัตเหมือนทั้งพาลูกเขาหนีกับขโมยเงิน
ตำรวจทหารตามมากันเต็มในเรื่องนะครับ

ถูกยิงครับตำรวจยิง
แล้วพี่เต๋อล้มลงปรากฏว่าเต๋อระวัดลุกขึ้นยืนขึ้นมา หยิบเอา สตางค์เหรียญบาทลูกกระสุนปืนมันคาสตางค์อยู่

ทำให้ติดตาติดใจผมมากเลยในวันนั้นนะ
จนกระทั่งได้มาครั้งแรกเมื่อเราเรียนมหาวิทยาลัยปีสองนะครับ
พอหลังจากนั้นมาผมก็จะมาสักการะที่นี่ตลอด
ทุกครั้งที่มาก็หาการมาสักการะ
และนี่เป็นอีกวาระหนึ่งที่ได้มีโอกาสมา
ก็จะพาแฟนรายการมูไนท์
ขึ้นไปสักการะย้อนบรรยากาศเดิม

และนี่จะเป็นมหามงคลที่จะทำให้มูแล้วชิดดีขึ้นครับ

เดิมเขาเป็นองค์โดดใหญ่สี

เดี๋ยวนี้เขาบูรณะใหม่แต่ขลัง

จากนี้ก็จะได้เข้าสการะนะครับ
แล้วก็มูกันต่อด้วยบรรยากาศที่เข้มขัง

เมื่อหกร้อยกว่าปีที่แล้วพญากือนา กษัตริย์องค์ที่หกแห่งอาณาจักรล้านนา
ได้ทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่พระองค์ทรงเก็บไว้สักการะบูชาส่วนพระองค์ถึง สิบสาม ปี

โดยให้ช้างมงคลเสี่ยงทายสถานที่ประดิษฐาน
เมื่อช้างมงคลเดินมาถึงยอดดอยสุเทพมันร้องถึงสามครั้ง
และเดินเวียนขวาสามรอบจนกระทั่งล้มตายในที่สุด
พญากือนาจึงโปรดเกล้าให้ขุดดินลึกแปดศอกกว้างหกวาสามศอก
เพื่ออัญเชิญพระบรมศาลีลิกธาตุลงประดิษฐานไว้
จากนั้นถมด้วยหินและก่อพระเจดีย์สูงห้าวาครอบเอาไว้
ที่แห่งนี้จึงเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์
และอบอวลไปด้วยแรงศรัทธาของสาธุชนเป็นอย่างมาก
พอเราขึ้นมาที่พระธาตุสุเทพเนี่ยนะครับ ผมแนะนำแล้วว่า
เมื่อขึ้นรถแดงขึ้นมาเนี่ยครับ หรือว่ารถส่วนตัวเนี่ยควรจะเดินขึ้นบันไดนาค
แล้วก็บูชาสักการะดอกไม้ธูปเทียนที่ทางวัดจัดเอาไว้นะครับ
แล้วก็มาสวดอธิษฐานขอพรตามปรารถนา
เรามองที่องค์พระธาตุสว่างสวัย
ลังแห่งแสงทองสีทองจากองค์พระธาตุ

เราจะได้นำทักษิณาวัตรสวด บูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณอิติปิโสนะครับ

ภะคะวาอะระหังสัมมา
สาธุข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาน้อมสักการะวันทาพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์
ที่สถิตณองค์พระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้
ขอบูชาคุณของพระครูบาเจ้าศรีวิชัย
ขอมงคลแห่งการบูชาศักระ

ได้เกิดจากการอธิษฐานอนุโมทนา จงเป็นบุญสำเร็จแก่ข้าพเจ้า
น้อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญในราบยศเกียรติสรรเสริญสุข ขอให้ร่างกาย
มีความสว่างสวัยมีฉับ มีฉับพันธรังสีให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่บัดนี้และให้สำเร็จดังมโนรสอธิษฐาน
ให้สำเร็จโดยฉับพลันตั้งแต่บัตรนี้ด้วยเธอ
การได้มาบูชาสักการะ พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ปิดทอง อันบริสุทธิ์
เป็นมหามงคลวิถีสำเร็จแก่ทุกท่าน ใครรู้สึกดวงตก
หมองคล้ำไม่สบายกายไม่สบายใจหาโอกาสมากราบไหว้สักการะนะครับ
ที่พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่รับรองจะเป็นมหามงคลให้คุณได้มา
อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเกิดความชื่นใจขอความสบายกายสบายใจ

โปรดติดตามตอนต่อไป